ขวางหน้าเอาไว้ครับจอมเดช

เรียกว่าไม่ทันการเลยครับเสียบขวา

หินก็ไม่สนครับท้าดวนชวนแรกทันที

หัวกระบาแต่ละดอกแต่ละทีเนื้อเนื้อเลยครับ โอ้ยนี่แหละครับแม่

ของธนเดชหินครับ แกดึงนิดเดียว
ดึงแล้วคืนด้วยศอกขวาจอมเดชโยกเข้าหาทิ้งด้วยหมัดขวา

ขวางหน้าแต่ขวางได้ก็จริงครับแต่การจัดระเบียบร่างกายกว่าจะยกตีครับ
โอ้โหค่อนข้างช้าครับแต่กรรมการแยกออกมา
ครับเดินหน้าตบด้วยซ้ายปักด้วยศอก
จอมพเดชพยายามจะเข้าในอีกครั้งครับขวางหน้า
ดูครับพอขวางนี่กว่าจะตีครับโอ้โหกรรมการแยกซะแล้วครับ
แต่งตัวช้าครับไอ้หินโต้ด้วยแข้งขวา
ขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวาบริเวณลำตัวพยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายเลยครับ
จอมพเดชล็อกในได้ห่มตีเลยครับ
นี่ครับจับได้ต้องรีบครับ ไม่ต้องแต่งตัวนานเลยครับ
ตบวนออกมาวางด้วยแค่ขวาพยายามจะคืนด้วยศอก
แล้วขวางหน้าไว้ครับเสียบด้วยซ้ายทันทีครับไอหิน

เอาละครับครบเรียบร้อยครับห้ายกครับท่านผู้ชมครับ
คู่ที่สี่ของรายการครับหกสิบห้ากิโลกรัม
กับทางด้านจอมพเดชสทเมาบางละมุง

ชกเสร็จก็ก้มกราบรุ่นพี่ครับ

ไม่มีกีฬาไหนในโลกที่เขาทำกันแบบนี้
แต่นี่ครับศิลปะของเราครับ

หลุดครับเจอแข้งขวาของไอ้หิน

ดูครับศอกซ้ายครับ
แลกกันต้องบอกว่าพยายามจะเดินหน้าก็จริงแต่

ความสดแม่แกชิงจังหวะ
ออกก่อนครับดูครับเสียบซ้าย